นั่นคือบรรยากาศนะคะสำหรับการที่ร้านต่างๆมารับหนังสือพิมพ์
แบบเป็นการขายส่งนะคะที่สุพรรณบุรี
คึกคักไม่แพ้กรุงเทพมหานครเหมือนกันนะคะ
มีประชาชนค่ะเดินทางมาจับจองหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้
จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั้งแบบปลีกและแบบส่งเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
รายงานสดจากสุพรรณบุรีค่ะเชิญค่ะคุณระพีพันธ์
ในตลาดทรัพย์สินเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งร้านค่ะที่รับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับพิเศษหนึ่งร้อยวันแห่งความอาลัยในหลวงภูมิพลมาจำหน่ายค่ะ
และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นบรรยากาศสดที่ด้านหน้าร้านเลยนะคะ
โดยตั้งแต่เปิดร้านในเวลาห้านาฬิกาค่ะ
ประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางมาซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับพิเศษเนื่องในวาระหนึ่งร้อยวันแห่งความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งแนบมาพร้อมกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้า
ซึ่งบางส่วนก็สั่งจองล่วงหน้าค่ะ

ขณะที่บางคนก็เดินทางมาเลือกซื้อหน้าร้าน

โดยเจ้าของร้านก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าปกติรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เดี๋ยวไปสอบถามจากทางเจ้าของร้าน
วันนี้เรารับหนังสือพิมพ์มาเยอะไหมคะ
ก็ห้าร้อยฉบับค่ะ ปกติรับมากี่ฉบับ สี่สิบ สี่สิบฉบับค่ะ
ทำไมถึงรับมาเยอะถึงห้าร้อยฉบับอะคะอ๋อวันนี้มีคนสั่งจองไว้อะค่ะ
สั่งจองล่วงหน้าไว้ตั้งแต่สองสามวันแล้วค่ะ สั่งจองเยอะไหมคะก็
สองสามร้อยแล้วนะ แล้วที่ขายไปตั้งแต่เปิดร้านมานี่เยอะไหมคะ ก็
เยอะอยู่นะคะแต่ไม่ได้นับค่ะ ไม่นับจ้ะ
มาเรื่อยเดี๋ยวพอลาสายอีกสักพักหนึ่งค่ะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะออกสายหน่อยคนจะออกสายหน่อยนอกจากลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำก็จะมาเช้าหน่อย จองเยอะที่สุดนี่ประมาณกี่เล่มคะสำหรับร้าน
เออสามสิบสี่สิบหรอค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิด
ถ้าเกิดเพื่อนสั่งจองอีกเขาก็จะมาจองใหม่มีคนจองอยู่แล้วไง
เพราะมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว ไปสอบถามความรู้สึกของประชาชนที่
เดินทางมาซื้อหนังสือพิมพ์ในวันนี้กันบ้างนะคะ พี่ค่ะสวัสดี
ค่ะ วันนี้ซื้อไปกี่เล่มคะ สิบครับ สิบเล่มทำไมซื้อไปตั้งสิบเล่ม
ก็ถือว่าคืออยากเก็บอะครับเราที่จริงแล้ว
อยากจะซื้อเยอะกว่านี้ด้วยแต่ว่าพอดีที่บ้านสั่งไว้แล้ว
อีกชุดหนึ่งก็เลยเอามาที่นี่สักหลายหลายล้าน รู้ถึงความพิเศษของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ไหมคะ
รู้ที่ดูดูที่เขาถ่ายทอดสดเมื่อวานนะครับแต่ที่จริงทีแรกไม่รู้
ว่ามันคือยังไงแต่อยากรู้ก็เลยเผลอเมื่อวานได้ดูที่เขาถ่ายทอดสดตอนตอนที่เขาผลิตนะครับ
ก็เลยดูเอ้ยเราเป็นคนที่อยู่ในไอทีอยู่แล้วครับ
มันมีหนังสือพิมพ์ที่มันดูทีวีได้แล้วเออมันแปลกดีอะไรอย่างนี้
ก็เลยจะซื้อไปส่วนหนึ่งเก็บไว้ส่วนหนึ่งก็จะไปให้เป็นเป็นของขวัญได้นะผม
อืม แล้วลองลองเล่นดูหรือยังคะตะกี้เห็นยืนยืนเล่นอยู่ อืม อ่าเริ่มเริ่มลองเล่นดูแล้ว
จากทีแรกจากดูที่ว่าดูมันดูจากในทีวีว่ามันดูได้แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันดูยังไง
พอมามายิงกันตรงนี้มันก็ พอไปเก็บภาพแล้วมันก็มีจากหนังสือพิมพ์
สำหรับหนังสือพิมพ์ที่มันยังไม่เคยมีมาเลยนะครับ
อย่างมากเราก็จะได้ดูแค่ภาพสวยๆอย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่นี้พอหนังสือพิมพ์พอเรามีซึ่ง
ซึ่งมันดูง่ายเราไม่ต้องไปดูทีวีแล้วใช่ไหมฮะแล้วมันมันสามารถบันทึกประวัติอยู่ในนี้
เหมือนมันเหมือนเป็นไดอารี่ที่สามารถเป็นเป็นหนังสือก็ได้แล้วก็เป็นทีวีก็ได้อยู่ในเล่มเดียวเลย
ในประวัติของพระองค์ท่านตั้งแต่เริ่มมาจนถึงพระองค์ท่านสวรรคตนะครับ ผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่ ไม่คิดว่าโลกนี้มันจะมีแบบนี้อะเออ ควรเก็บไว้นะคะ
พูดง่ายก็เลยต้องเก็บไว้ครับสักสามสิบเล่มได้
และนอกเหนือจากที่แผงค้าแห่งนี้แล้วนะคะก็ยังมีในส่วนของแม่ค้าขายส่งตามบ้าน

รับในส่งในสุพรรณนี่แหละค่ะแต่ในในเมืองชานเมืองชานเมืองก็
ไปส่ง ส่งตามบ้านเลย เป็นแผงหรือว่าส่งตาม ปกติ
รับของไทยรัฐเท่าไหร่คะ ร้อยยี่สิบห้าเล่มต่อวัน อืมแล้ววันนี้เพิ่มไหมคะ?
เพิ่มอีกหนึ่งร้อยเล่ม ก็เป็นสองร้อยกว่า สองร้อยกว่า ทำไมเพิ่มตั้งเท่านึง?
ก็ลูกค้าสั่ง เขาจะดูในทีวีแล้วเขาก็จะสั่งเราโทรมาสั่ง เมื่อคืนดูเขาก็โทรสั่ง
ตอนกลางคืนเขาก็โทรมาสั่ง คนนึงที่สั่งประมาณกี่เล่มคะ มีบางแล้วแต่บางที่ก็สอง
บางที่ก็เจ็ดบางที่ก็สิบ ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่ง แต่เราเอาไปเพราะลูกค้าสั่ง
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ขายปีกจะขายลูกค้าประจำมากกว่า
สำหรับความพิเศษของเนื้อหาในวาระหนึ่งร้อยวันแห่งความอาลัยนะคะ นับเป็นเอกสารบันทึกเหตุการณ์สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งค่ะ
ที่ไม่ใช่เพียงการบันทึกด้วยกระดาษอย่างเดียวแต่เป็นสิ่งพิมพ์ที่เต็มไปด้วยพลังความมีชีวิตชีวานะคะ
สามารถพูดได้หัวเราะได้ร้องไห้ได้บันเลงเพลงได้ในรูปแบบคลิปสั้น
ควบคู่ไปกับการนำเสนอเนื้อหาด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชนะคะตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายค่ะ
เพื่อที่จะแสดงความอาลัยแด่ในหลวงภูมิพลนะคะ
โดยผู้อ่านสามารถสัมผัสประสบการณ์ของความเป็นหนังสือพิมพ์พูดได้
และจนถึงขณะนี้ก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
ร้อยวันแห่งความอาลัยอย่างต่อเนื่องนะคะ
และคาดว่าในช่วงสายของวันนี้ก็จะมีประชาชนเดินทางมาจับจองอีกเป็นจำนวนมาก
ส่วนความคืบหน้าทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบในข่าวช่วงต่อไปค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากตลาดทรัพย์สินจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์นะคะ